ดูกันที่หนุ่มคนนี้ดีกว่าค่ะคุณผู้ชมก็กล้ามใหญ่เหมือนกันเพราะว่าต้องติดปีกโบยบินหน่อย
สำหรับก๊อฟอนุวัฒน์ค่ะก่อนหน้านี้มาเป็นนักแสดงอิสระเรียบร้อยแล้วออกจากวิกหมอชิดค่ะ
ได้เลิกบวงสวงกันไปเมื่อวานที่ผ่านมานะคะเจ้าตัวก็บอกเหมือนกันว่าเหตุผลจากการที่ติดปีกบินจากบ้านหลังเก่าเนี่ยเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวไปถามก๊อฟดีกว่าค่ะ
ผมก็ไม่ได้ไปคุยกับทางผู้ใหญ่ในช่องเจ็ดครับแล้วก็แบบว่าคุยกันได้ดี
อยากทำงานให้มันอิสระขึ้นหลากหลายมากขึ้นแล้วก็บทบาทท้าทายมากขึ้น
ผมเชื่ออย่างหนึ่งครับเชื่อเชื่อว่าแบบว่าถ้าเราตั้งใจเล่นละครถ้าเราตั้งใจทำงานอยู่ที่ไหนก็ได้
จริงๆแล้วงานไม่น้อยนะครับเขาก็มอบให้แบบว่าปีหนึ่งสองเรื่องเป็นระบบการทำงานที่ที่อยากจะไปเรียนรู้
ไม่ทราบครับแต่ว่ามีมาโทรมาปรึกษาก็มี
และเห็นว่าจะมาเนี่ยไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะครับเพราะว่ามีกระแสข่าวเมาส์มาว่า
เพื่อนคนสนิทนี่นะคะอย่างสาวแซมมี่คาเวลเนี่ยจะมาด้วยแต่ว่าก๊อฟเองก็ยังตอบแบบ
กักอยู่ดูน่าสงสัยดูเหมือนจะมีอะไรหรือเปล่า
ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปแล้วกันว่า
ซุปเปอร์โมเดลคนสวยอย่างแซมมี่คาเวลเนี่ยก็จะย้ายบ้านด้วยหรือเปล่านะคะ
คือต้องบอกว่าผลงานของเซมี่คาเวลเนี่ยมีให้เราได้ติดตามตลอดนะ
จากวิกหมอชิดนะคะคือตัวเธอเองเนี่ยก็แจ้งเกิดหลายต่อหลายเรื่องนะ
ร้ายก็ได้จะเป็นนางเอกก็ดีคือได้หลายบทบาทเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องรอติดตามแล้วกันว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยจะมีอะไรให้ได้เซอร์ไพรส์กันหรือเปล่า ใช่ส่วนใหญ่ดาราเขาก็อยากเก็บเกี่ยวแล้วก็อยากหา